ท่านผู้ชมครับมีนักธุรกิจเจ้าของรถหรูท่านหนึ่ง
ได้โพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถเอาไว้
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนรัชดานะครับเดี๋ยวดูนะฮะ
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ขี่มานะครับ
แล้วเหมือนกับหักหลบเนี่ยนะฮะ จังหวะเนี้ย มาเฉียวชนรถเขา ค่ะ
ปึ๊ก เจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์เนี่ย
เฟซบุ๊กนะฮะมารุธแสงสาตราเป็นทายาทเจ้าของกลุ่มบริษัท
บอกว่าคุณชนผมแล้วหนีรถผมเป็นรอย
อย่าคิดว่าคุณจะรอดใครทราบเบาะแสช่วยแจ้งผมด้วยครับ

ถ้ามาขอโทษดีคงไม่ติดใจถ้าหนีก็ต้องมีบทเรียน
บอกกำลังขับอยู่บนถนนรัชดาแล้วก็เหตุการณ์ตามภาพนะครับ
แต่จักรยานยนต์คันนี้หนีไปนี่รอยเห็นไหมรอย
รอยเท่านี้เนี่ยเดี๋ยวท่านฟังค่าซ่อม เดี๋ยวฟังค่าซ่อม ว่าซ่อมเท่าไหร่
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่สอนอสุทธิศาลนะครับท่านผู้ชมครับ
ภูมิกับการสอนอสุทธิศาลบอกว่าความเสียหายจากรอยเฉียวชนเนี่ย
ก็ต้องให้ ผู้ที่เขา เป็นพวกศูนย์รถอะไรทางด้านนี้มาประเมินนะนะ
เอาเป็นว่าราคารถคันนี้นะครับราคารถสามสิบห้าล้านบาท
ตำรวจบอกว่าเป็นชายหนุ่มอายุยี่สิบปีเป็นคนขี่เดี๋ยวก็ต้องตามหาตัว
นี่คือรายละเอียดของรถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเครื่องเทอร์โบงเทอร์โบอะไรก็ว่ากันไป
นะ นี่นะคะราคาเริ่มต้นอันนี้คือถูกที่สุดอะคือยี่สิบหกล้านกว่าบาท
แต่เจ้าของรถเขาบอกของเขาเนี่ยสามสิบห้าล้านบาท
ราคาเริ่มต้นยี่สิบหกล้านนะครับ
ล่าสุดเนี่ย คุณมารุธแสงสาตราเจ้าของรถหรูคันนี้นะครับ
บอกว่าทางน้องคนขี่จักรยานยนต์ ประสานมาทางตำรวจสอนอสุทธิศาลแล้ว
เพื่อขอยอมรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย
ทางภูมิกับการสอนอสุทธิศาลก็ประสานมายังผม
แล้วผมก็ไปที่สอนอไปเจรจามาเมื่อสักครู่นี้
นี่ฮะภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คุณมารุธเนี่ยบอกว่าเคสนี้ขอให้เป็นมาตรฐานตัวอย่างของสังคมก็แล้วกัน
ตัวเขาก็ทำธุรกิจขายกระเบื้องก็ยึดมั่นในการทำธุรกิจที่ตรงไปตรงมา
นะฮะซื่อสัตว์กับลูกค้ารับผิดชอบทุกอย่าง
กรณีของน้องที่เกิดขึ้นเห็นว่าเอาละอายุยังน้อย
อายุยี่สิบน้องบอกว่าตอนนั้นก็ตกใจ
สุดท้ายน้องก็แสดงสปริตมาขอโทษและขอเจรจา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ให้อภัย
โดยไม่ต้องมาชดใช้อะไรก็ได้ตักเตือนไปตามสมควร
ก็หวังว่าจะเป็นบทเรียนสำหรับอนาคตของน้องเขา
นี่น้องเขาก็ไหว้ขอบคุณ ไหว้ขอโทษนะคะ
รถสามสิบห้าล้าน ซ่อมเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวขอดูรอยขูดเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะฮะภาพรอยขูดของรถนะครับ
ตรงนี้คุณเขียนมาสอนเจ้าของรถบอกว่าทำสีอย่างเดียว ค่ะ

นี่แหละทำสีอย่างเดียวคือเขาลักษณะเขาเป็นแบบสีพิเศษ
คือช่างปะผูทั่วไปคือจะทำแบบนั้นไม่ได้อะ
มันต้องมีสั่งอะไรคาร์บ้งคาร์บอนหรืออะไรอะไรประมาณอย่างนี้
มันเป็นกรณีพิเศษของรถหรูเขานะ
ส่วนคนขี่จักรยานยนต์นะครับอายุยี่สิบปีนะครับ
ชื่อนายวรัฐนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ตกใจจริง
ก็เลยไม่ได้อยู่รอพบคู่กรณีนะครับ
จากนั้นเนี่ยคุณแม่ซึ่งมีชื่อเป็นผู้ครอบครองรถด้วย
ก็เลยประสานติดต่อมายังตำรวจในพื้นที่ขอพาตัวลูกชายเนี่ย
มาพบเจ้าหน้าที่นี่ฮะนี่รถนะครับ
ก็สารภาพว่าขี่มาก็ประมาทด้วยไม่มีใบขับขี่ด้วย
ก็เลยต้องมาขอโทษแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจในการที่จะขอโทษ
แล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้พนักงานสอบสวนก็เปรียบเทียบปรับไปนะฮะ
ค่ะ อ้าว ก็เหมือนที่เจ้าของรถเขาบอกอะ
ก็หวังว่าจะเป็นบทเรียน ใช่ค่ะก็ยังไงก็ตามก็ต้องรับผิดชอบอะค่ะ
ต้อง นะคะต้องมาแสดงสปีริตรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ